วันนี้เครื่องหัวเยอะนิดนึงกำลังประดิษฐ์เครื่องหัว
ใส่โอมิคอนมาเพราะว่าตกออกตกใจ
รออีกยี่สิบคน สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ

ติ๊กตอกอะไร อะไรคือดาวติ๊ก
ติ๊กต๊อก เดี๋ยวนี้พี่ก็มาเล่นติ๊กต๊อกแล้วเหรอคะพี่หนุ่ม

มีคำพูดของพี่แบบเด็ดเยอะนะสี่คนถึงต้องเอาไปตัดลงติ๊กต๊อกอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือเอาไอ้ที่ไปลงอะไรนะ ไอ้ที่ไปเที่ยวหัวหินก็เลยตัดไปลงเอาเสียงของคุณเจนยานทิพย์ไปลง

จะยิ้มไม่ออกเอาเนอะ
หนูก็ว่าหนูตามหาโทรศัพท์หนูอยู่ที่หนูมาเช้าหนูตามหาโทรศัพท์ พี่หนุ่มขโมยมา

ส่งไป หนูก็ไม่โทรศัพท์หายไปไหน

คือเรื่องของเรื่องวันนี้หลายคนติดตาม

ใช่ค่ะ เพราะว่าหกสิบสามคนแล้วมีการแพร่ระบาด
ของประเทศในประเทศไทยตอนนี้เจอแล้วอีกหนึ่ง หนึ่งราย

ท่านก็มีการเปิดเผยถึงสถานการณ์โควิด

บอกว่าตอนนี้เจอผู้ติดเชื้อที่ยืนยัน
ว่าเป็นโอมิครอนเนี่ยหกสิบสามราย

ระบบการเฝ้าระวังแล้วก็คัดกรองค่ะ

จะต้องพิจารณาเรื่องนี้เป็นเคสไปนะคะ

ไม่ได้บอกว่าจะต้องมีการยกเลิกหรืออะไร

แล้วก็อาจจะทำให้ไม่ได้รับความบันเทิง

ก็ต้องขออภัยพี่น้องประชาชนด้วย
สำหรับคนไทยที่เดินทางมา

ในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยค่ะ

อันนี้นะคะก็คือบอกว่าเข้ามาได้
จ่อชงสบคชุดใหญ่กันแล้ว

จะต้องกลับเข้ามาในระบบการกักตัวอีก

ที่เดินทางไปต่างประเทศจะขอความร่วมมือ
ให้พิจารณาชะลอการเดินทาง

โดยสอบคอชุดเล็กแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขอะค่ะ

ก่อนจะให้เดินทางไปไหนมาไหนได้นะคะ

ขอให้มารับเข็มสามโดยด่วนค่ะ

ซีโนแวคไม่ค่อยตอบสนองกับโอมิครอน

ไฟเซอร์หรือว่าแอสตราเซเนกา
เป็นบูสเตอร์เนี่ยค่ะก็น่าจะช่วยได้เยอะ

นะคะท่านเป็นผู้อำนวยการกองโรคระบาด

ในประเทศไทยเนี่ยค่ะหนึ่งราย

วัคซีนแอสตราเซเนก้าเนี่ยสองเข็มแล้ว

เป็นโรคเบาหวานเมื่อวันที่
พฤศจิกายนค่ะเดินทางจากไนเจรีย
เข้ามาที่ประเทศไทยผ่านระบบแซนบ็อกซ์

หลังจากนั้นนะคะก็อยู่ในระบบแซนบ็อกซ์
ที่สามารถเดินทางออกนอกโรงแรมได้

อยู่ภายใต้การควบคุมกำกับ

วันที่สิบธันวาคมในระหว่างนั้นเอง
เขาก็จะมีไปห้างสรรพสินค้า
ไปร้านสะดวกซื้อโดยการที่เช่ารถ

ก็ขับไปตามที่ต่างเองด้วยนะคะ

เหมือนเริ่มรู้สึกว่าเป็นไข้หรืออะไรแบบอย่างนี้

เป็นคนคอยดูแลตลอดในช่วงนั้น

ผลตรวจของผู้ชายคนนี้เป็นโอมิคอนถูก

ก็ติดเชื้อนี่แหละค่ะจากสามี

ติดเชื้อโอมิครอนในประเทศไทย

ไปตรวจตาด้วยนะคะที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ตอนไปตรวจนี่สวมหน้ากากตลอดเวลา

ร้านค้าใกล้กับโรงแรม

เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน

ฉีดวัคซีนไฟเซอร์เป็นเข็มกระตุ้น
ที่สามที่โรงพยาบาลเอกชน

อันนั้นผลเป็นลบนะคะพอ
วันที่สองธันวาคมไปพบแพทย์อีกครั้งหนึ่ง

ให้ผลลบทั้งหมดค่ะผลเอ็กซาเรย์ปอด

ครบเจ็ดวันตามโปรแกรมของการกักตัว
ที่โรงแรมเนี่ยค่ะเขาก็จะมีการ

อยู่กับภรรยาต่อมาวันที่สี่ธันวาคม

ไอเจ็บคออ่อนเพลียมากขึ้น

ยังเป็นลบ ยังเป็นลบนะเขาตรวจเองยังเป็นลบอยู่

คืออาการเขาไม่ดีขึ้นเริ่มเหนื่อยมากขึ้น

ก็เลยเดินทางไปที่โรงพยาบาลเนี่ยค่ะ

ผลของสามีออกมาว่าเป็นโอมิครอน

ตัวภรรยาเองเขาก็เลยต้องเอาเชื้อเนี่ย

เหมือนกันว่าเป็นโอมิครอนหรือเปล่าอะค่ะหลังจากนั้นก็พบ
แล้วก็ไม่ไปเจอ อ่านพี่หนุ่มเขาบอกว่าวันนี้
ถ้าสมมุติหนึ่งคุณเริ่มอ่อนเพลียไอ้อ่อนเพลียมันปกติอยู่แล้วเนาะ
แต่ถ้าสมมุติคุณนอน ขณะที่แอร์เปิดอยู่นะแล้วเหงื่อออก อันนั้นให้คุณ
ก็เลยเจ็ดธันวาเลยไปเลยไปเช็คอีก
วันนี้ฝรั่งเศสประกาศอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าไม่มีการเคาน์ดาวน์เกิดขึ้น
หลายประเทศได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะไม่มีการเข้าดาวน์เกิดขึ้น
แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องดูต่อไปว่าวันนี้คนที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นคนไทยแล้วก็ต่างนักท่องเที่ยวทั้งหมด
แต่วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ประชุมคอรมอลเราต้องดูความชัดเจนอีกเหมือนกัน
เนี่ยก็บอกเลยว่าปารีสเนี่ยยกเลิกจัดงานฉลองปีใหม่เนเธอร์แลนด์ ล็อกดาวน์ช่วงคริสต์มาส
ขณะที่หลายประเทศในยุโรปออกมาตรการการสกัดโควิดแล้ว
แล้วเราล่ะ ในยุโรปก็แบบ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี่คือนักท่องเที่ยวหมดเลยนะ
ใช่ก็เป็นเข้ามาจากต่างแบบออกไปข้างนอกประเทศแล้วเดินทางกลับเข้ามา
อย่างคนไทยหลายคนก็เดินทางไปเนี่ยล่าสุดที่เห็นไปแสวงบุญ
ซาอุดีอาราเบียกลับเข้ามาก็ไปพบเหมือนกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนไปที่ภูเก็ตก็มีเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
ว่าเราต้องทำต้องจองโปรแกรมกับโรงแรมที่เราจะพักใช่ไหมค
แล้วถ้าสมมุติว่าตรวจแล้วคุณไม่พบเชื้ออะไรเขาก็จะปล่อยให้ออกไป
คือไม่ว่าจะเป็นคนไทยต่างชาติเข้ามากักตัวหมดเพราะบางทีแบบเข้ามาวันเดียวตรวจหา
มันอาจจะยังไม่พบเชื้อในกรณีหลายคนที่เข้ามานะตอน
ก่อนหน้านี้เรากี่วันนะคะสองอาทิตย์สิบสี่ไง
มีสิบสี่แล้วก็มีช่วงนึงมาเจ็ดด้วยหรือเปล่า เจ็ดสิบสี่สิบสี่
แล้วก็เป็นเจ็ดแต่ตอนนี้เราไม่รู้ว่าถ้าสมมุติคนละครึ่งทางก็อาจจะเหลือแค่เจ็ดหรือเปล่า
ยังไม่รู้ว่ายังไง เดี๋ยวรอความ ชัดเจน เนาะ แต่เรา ก็ไม่รู้ไงเ พราะรอความชัดเจน
เพราะว่าตอนนี้คุณอนุทินเขาบอกว่าเขาจะพยายามชงสอบคอ
ว่าสอบคอศูนย์บริหารโควิดเนี่ยเขาจะเอายังไงต่อ
แต่ยอดผู้ติดเชื้อถ้าเป็นแบบว่ารายใหม่ในประเทศไทยสำหรับณวันนี้นะคะ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ราย
ผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมสามสิบเอ็ดรายด้วยกัน
ยอดลดลงเหลือสองพันกว่าแต่วันนี้ที่น่ากลัวคือโอมิครอนเนี่ยแหละ
ค่ะคือตั้งแต่ถ้าเราเห็นมาเนี่ยจริงตั้งแต่เมษาถึงประมาณที่สิบธันวาเนี่ย
ก็จะมีผู้ป่วยโอมิคอนที่ยืนยันมาที่แรกเนี่ยสิบเอ็ดราย
พอหลังจากวันที่สิบเอ็ดธันวาเป็นต้นมาถึงสิบเก้าธันวาเนี่ยค่ะ

ก็เลยบอกว่าตอนนี้หนึ่งในสี่ของผู้ป่วยที่ติดเชื้อเป็นโอมิครอน
ดังนั้นก็ต้องรอดูเนี่ยค่ะ สิบถึงสิบเก้า ธันวาเนี่ยมียืนยัน ห้าสิบสอง ราย
ช่วงระยะเวลาเพียงแค่เก้าวันในช่วงนั้นนะคะ มาห้าสิบสองเลย
ก็เลยมีความกังวลแหละว่ามันดูแบบเข้ามาถึงปุ๊บแล้วแพร่อย่างรวดเร็วทีเดียว
ซึ่งเขาบอกอาการใหม่ของโอมิคอนเนี่ยง่ายเลยหนึ่งเจ็บคอ

เมื่อกี้เจ็บไปแล้ว อ๋อโอเค เออเจ็บสองครั้ง

แอร์เย็นเนี่ยก็ยังมีเหงื่อออกอยู่เนี่ย

อ่าวันนี้พี่หนุ่มตั้งใจฟังมาก

หิตอำมหิตวันนี้ฉันเห็นคนไปออก

แล้วสมมุติเราไปใส่เสื้ออีกปุ๊บตั้งปุ๊บอย่างนี้เลยไงเธอ
เพราะฉะนั้นเราไม่มีกรมันก็เป็นโอกาสดีถูกต้องไหมล่ะ
พี่หนุ่มจะแซวเรื่องว่าวันนี้อมหิตเพราะว่าในรายการใช่ไหมล่ะ
ใช่ ไปเปลี่ยนช่วงเปลี่ยนชื่ออะ วันนี้เราก็เห็นนิดนึง
ฉันก็เข้าใจหัวใจนางแต่ก็โอเคเข้าใจนางแหละ

เดี๋ยวมาเล่า เดี๋ยวค่อยมาเล่าเดี๋ยวค่อยมาเล่าอ่านะอะไรนะอะไรนะ ออกแล้วเหรอคะ

เพจเอาไปแชร์แล้วล่ะเกี่ยวกับให้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นสรพงศ์
ไม่หรอกจริงแล้วเรื่องนี้มันมันไม่ได้เกี่ยวกับผมมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
มันเป็นประเด็นตั้งแต่สัปดาห์ก่อนตั้งแต่วันศุกร์มั้งใช่ไหม
ถ้าจำไม่ผิดประเด็นนี้เริ่มตั้งแต่วันศุกร์
แล้วพอดีว่าผมเองก็ก็เลยเชิญเขามาออก
เพราะว่ามีหลายที่ที่ส่งมาหาผมนะว่าให้ทำเรื่องนี้
ก็มีทั้งจ่าพิชิตแอดบิดดราม่านะฮะมีอยากดังเดี๋ยวจัดให้บายคิมมีน้องคิมเนี่ย
ก็ส่งมาคือโอ้อีกหลายที่เลย ทนายด้วยเนาะ
คือมีมีหลายที่ที่ที่บอกเออ แบบแบบอยากอยากจะให้เอ่อเอามาคุยกันว่ามันยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืม
ผมก็เลยติดต่อไปก็ติดต่อทั้งสองฝั่งแหละ
ก็เขาก็ยินดีที่จะออกมาเคลียร์
วันนี้ทางฝั่งของคุณทีน่าเนี่ยก็เป็นทางฝั่งของแม่ค้าเนี่ย

คือคือเรื่องคือถ้าเกิดมีคนติดตามอยู่แล้วคงจะรู้กันดีอยู่แล้วนะ

เป๋ากระเป๋าใบหนึ่งแล้วแบบเขาไปขาย
คือมันเป็นกระเป๋าแอร์เมสนี่แหละคือคอนสตอง

คอนสตองเนี่ยคือเรารู้ๆกันอยู่แล้วว่าราคามันแบบจริงๆถ้าเกิดว่า
ปัจจุบันนี้ถ้าเกิดใหม่มันไปเกือบห้าแสนแล้ว

มันก็จะตกอยู่ประมาณสักสามแสนกว่าบาทสี่แสน
ก็มีน้องคนหนึ่งในชมพู่เขาอยู่เชียงใหม่
เขาซื้อมาจากร้านที่เขาไว้ใจได้แล้วก็ซื้อประจำ
เขาก็ใช้มาสักพักเขาอยากขายเขาอยากขายเสร็จก็ติดต่อไปที่ร้านนี้
ปรากฏร้านนี้เนี่ยก็ถามว่าน้องอยากได้เท่าไหร่เขาบอกสามแสนอัพ
ก็มีการบอกว่าโอเคทางชมพู่ก็บอกว่าหนูขอสักสามแสนห้าได้ไหม
อ่าเขาก็ซื้อสามแสนห้าสามแสนห้าเสร็จปุ๊บปรากฏอีกร้านหนึ่งที่เขารู้จัก
ก็จะขอซื้อสามพันห้าเขาก็บอกทางนี้เขาบอกเขาก็ลำบากใจ
ทางนี้ก็เลยบอกให้สามแสนเจ็ด อ่าที่ได้สามแสนเจ็ดทางฝั่งของน้องบอก อ่า
โอเคค่ะสามแสนเจ็ดหนูขายสักพักกลับมาบอกว่าพี่ทางร้านนู้นที่หนู
รู้จักเขาให้สามแสนเจ็ดเหมือนกัน คือเขาจะซื้อไปใช้เองทางทีน่าบอก
โอเคงั้นเดี๋ยวเขาให้สามแสนเก้าหมื่นห้าพันเลย เอามาขายเขาแล้วกัน อ่า
ก็ปรากฏน้องก็ตกลงขายให้พี่เพราะได้เงินมากกว่าก็ต้องขาย
น้องชมพู่ก็ส่งอันนี้มาเขาขอเช็คของพอส่งมาเสร็จปุ๊บปรากฏว่า
ทีน่าเนี่ยพอมาเห็นแล้วก็เงียบหายไปหนึ่งวันน้องก็ติดต่อกลับมา
บอกน้องอย่าเสียใจนะอันนี้ปลอม อ่าบอกทางชมพู่อันนี้ปลอม
หลังจากนั้นเขาก็เขียนคำว่าปลอมเนี่ยสลักไปบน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

น้ำต้องเตรียมนะลูกนะ น้ำต้องหานะลูกนะเออมันก็จะมีอย่างนั้นแหละครับคือสุดท้ายแล้วปรากฏว่าทางฝั่งของน้องผู้หญิงอะเขาก็ไม่ happy ก็เอาโพสต์ลงในโลกโซเชียลคนก็แห่แหนไปเลยบอกโอ้ยมันทำอย่างนี้ได้ยังไงกระเป๋าคุณยังไม่ได้จ่ายตังค์แล้วคุณไปเขียนอย่างนี้ได้ยังไงสุดท้ายเขาก็เลยไปแจ้งความเออพอไปแจ้งความเสร็จปุ๊บปรากฏว่าทางฝั่งของเอ่อคุณทีน่าเนี่ยแกก็ออกมาบอกว่าเฮ้ย ไอ้ใบเนี่ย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

สรพงษ์ใช่ไหม อ่าไปเปลี่ยนเป็นสรพงษ์ เนี่ยนะเขาชื่อนภาพัฒน์ใช่
นภาพัฒน์ชื่อเก่าคือ เราไปฟังนางสัมภาษณ์สักนิดถึงไหมตอนที่นักข่าวพยายามสัมภาษณ์นางวันนี้นางตอบว่าไงบ้างอะ
มันไม่ได้เป็นเครดิตเข้าใจมันไม่ได้ว่าอุ้ยลูกค้าซื้อไปแล้ว
ไม่จ่ายค่ะเพราะว่าเป็นการพนันกันเพราะไม่รับท้าจากเรานี่ค่ะ แล้วเราจะทำ
ยังไงต่อครับพี่จีน่าในส่วนของงาน ขออนุญาตนะคะ

บอกนางไม่จ่ายสองล้านยังไงนางก็ไม่จ่าย

เขาก็ฟ้อง ก็ชมพู่เนี่ยเขาก็คงไปไปไปฟ้องแหละ
เพราะว่าเขามีทนายก็คือทางทนายเกิดผล
ทนายเกิดผลก็บอกว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันไม่ได้ถือว่าเป็นการพนัน
แต่มันถือว่าเป็นคำมั่นที่พูดออกมาแล้วเนี่ย
ยังไงภาษาทางกฎหมายเนี่ยเขายังไงก็ต้องรับ

อะฟังน้องชมพู่ชมพู่เอามา คุยกันเมื่อกี้ก็คือเขาก็
อมรับอยู่นะคะว่าเขาพลาดแต่ว่าเรื่องฟ้อง

อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นให้เป็นตามกฎหมายต่อไปอะค่ะหนูว่าเจตนาของเขาอะก็คือยักยอกนั่นแหละค่ะ
มาทำลายทรัพย์สินของหนูแล้วมันก็เป็น

แล้วอะค่ะคือจะมาซื้อในราคานี้
มันก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าที่ที่ราคานี้คือตกลงกันตั้งแต่ตอนแรกที่ยังไม่มี

ตอนนี้มันมีเรื่องไปแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นอย่างเดิมแล้วค่ะ เราตกลงกับเขาไว้ว่าเราจะขายในราคาเท่าไหร่คะ
เรื่องวุ่นของวัยรุ่นสรพงศ์

เขาก็กำลังขึ้นกันอยู่ตอนนี้

ผมก็ได้มีโอกาสพูดในในรายการของผมไปแล้วนะ
ว่าจริงจริงแล้วการที่เขาจะขายของมือสองเนี่ย

อืมใช่ต้องแม่นต้องแม่น
ต้องแม่นเพราะมันจะต้องแบบมืออาชีพอะ
อย่างเช่นแบบร้านมือสองนาฬิกาก็ต้องดูให้ขาด อืม
ถูกป่ะว่าเฮ้ยรายการเรือนนี้แท้หรือปลอมหรืออะไรก็แล้วแต่
คือมันเบื้องต้นอะคุณต้องมีการศึกษาเมื่อศึกษาแบบ
ศึกษาหาความรู้เรื่องของสิ่งนั้นที่คุณกำลังจะขาย
เพราะว่ามันมีผลไปถึงตัวลูกค้าด้วย
มีผลไปถึงตัวเองด้วยต่างนานา

ไม่มั่นใจอะไรเนี่ยอย่าพูดออกไป

คำพูดมันคือนายคนพอพูดไปแล้วเนี่ย

มันไม่ได้แล้วเพราะว่าสิ่งที่สังคมเขารับทราบไป

เขาไม่ได้รู้สึกเล่นกับเราถูกป่ะ
แล้วนอกเหนือจากนั้นน่ะก็คือกรณีที่ว่า

คนที่ไปว่าเขาในโซเชียลอะไรอย่างนี้
คือพี่ก็บอกเขาบอกว่าอย่าไปฟ้องเขาเลย

คุณต้องยอมรับว่าวันหนึ่งที่คุณก้าวขาเข้าไปในโลกโซเชียลแล้วเนี่ย
คุณก็ต้องยอมรับว่ามันมีทั้งคนที่รักและคนที่ไม่รัก
คนที่เขาชอบคุณเขาจะสันเสริญแล้วก็จะชื่นชอบคุณ

เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องยอมรับว่ามันต้องมีทั้งสองแบบ
ไอ้การที่คุณไปฟ้องเขาแต่คุณยังหากินในโซเชียลเนี่ย

เขาก็บอกโอเคเขาจะไม่ฟ้อง อะไรอย่างเงี้ย

เรื่องของสองล้านก็ต้องไปว่าบนชั้นศาลว่าเขาจะยังไง

ก็เป็นเรื่องเป็นราวที่วันนี้คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน

เพราะเขาบอกว่ากระเป๋าใบนี้ของเขาต้องสองล้านเท่านั้น

ใช่เพราะว่าคุณพูดมาแล้วอะแล้วคุณไปท้าเขาว่า
สำคัญที่สุดคุณบอกว่าเขาใช้ของปลอมเนี่ย

ถูกไหมว่าเอาของปลอมไปหลอกขายหรืออะไรอย่างนี้
เขาก็เสียหายใช่เขาต้องฟ้อง ฟ้องร้องต่อ

เพราะว่าในค่าตรวจอีกล่ะ
ใช่เพราะนางเอาไปส่งไปตรวจอีกหมดค่าตรวจเป็นหมื่นเนาะ

ใช่แต่ ว่าจริงๆ แล้วจริงๆแล้วอะผมมองว่า กว่าจะออกใบเซอร์ออกใบนะ
จริงแล้วคุณสรพงศ์หรือคุณธีน่าเนี่ย
ตอนนี้เรียกสรพงษ์ได้แล้วมั้งนะเพราะเขาจะไปเปลี่ยน
เขาจะเปลี่ยนจริง เขาจะเปลี่ยนจริงใช่ไหมพี่ เดี๋ยวคุณค่อยเรียกแล้วกัน
เขาต้องเปลี่ยนเพราะผมบอกว่าพรุ่งนี้คุณเปลี่ยนแล้วคุณช่วยลงหน่อยนะ
แล้วเขาพูดในรายการผมแล้วว่าเขาจะเปลี่ยนตอนแรกเขาจะไม่ยอมว่า

เพราะคุณต้องคุณต้องทำอะไรให้มันเห็นเป็นรูปธรรมในสิ่งที่คุณพูดไปบ้าง
อย่างน้อยมันก็เป็นการลดทอนคุณอาจจะดูเป็นตัวตลก
คุณอาจจะดูเป็นคนที่แบบว่าเออเฮ้ยสังคมหัวเราะคุณ
ว่าคุณเปลี่ยนชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่คุณจะได้กลับมาคือ

ถูกป่ะสังคมทุกวันนี้ยอมรับ
คือเขาไม่ได้โกรธนะเขาไม่ได้แบบเกลียด
แต่เขาแค่อยากจะรู้ว่าสิ่งที่คุณพูดคุณทำได้ไหม
ถ้าคุณพูดแล้วคุณทำไม่ได้คุณอย่าพูด
สังคมเขามองตรงนี้เขาไม่ได้มองว่าคุณเป็นมิจฉาชีพ
ก็ไม่ได้มองว่าคุณมองว่านี่เปล่า
เขากำลังมองเขากำลังจับจ้องแล้วมองคุณอยู่ว่า

อย่างวันนี้ผมออกตัวให้แล้วเพศสภาพมันเปลี่ยนไม่ได้หรอก
ถูกป่ะใช่มดดำว่าทุกวันนี้ไปมีเมียมีลูกทำได้ไหม

ก็ทำไม่ได้ถูกป่ะ
คือเพศสภาพเราก็ต้องยอมรับเขาอะ
หรือจะพล่อยพูดอะไรออกไปแล้วเข้าใจตรงเนี้ย

แต่ชื่อเนี่ยคุณต้องเปลี่ยน อย่างน้อยให้คนได้เห็นด้วยว่า
คุณทำแล้วนะ อืม อืม
นั่นแหละอืมอะโอเคนะฮะวันนี้มีการทำโพล
นักการเมืองที่ครองใจคนไทยมากที่สุดได้แก่

ถูกคุณธนากรวังบุญคงชนะฮะ
ซึ่งเป็นโคศกประจำสำนักนายรัฐมนตรีด้วย
เขาได้ทำการสำรวจด้านการเมือง

น่าประทับใจและน่าพึงพอใจมากที่สุดตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยสิบสี่
อันดับแรกพลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรีนะฮะ
ด้วยผลงานที่ประสบความสำเร็จมากมายรวมถึงการแก้ไขปัญหาวิกฤตต่าง
แล้วการดำเนินมาตรการด้วยการรับฟังความเห็นจากทุกฝ่ายทำให้สถานการณ์คลี่คลายได้อย่างมีประสิทธิภาพ
นายกก็บอกนายกแฮปปี้นายกดีใจกับผลโพลนี้มากๆเลย นี่นะฮะ
สามสิบเอ็ดจุดหก ก็คือเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เป็นคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์ของพรรคประชาธิปัตย์ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นของคุณวราวุฒิศิลปะอาชา
นี่นะฮะนี่ทั้งหมดเลย
ขนาดฮะ อันนี้เป็นฝ่ายค้านที่น่าประทับ
เขาบอกฝ่ายค้านที่น่าประทับใจอันดับหนึ่ง ก็ยังเป็นคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะฮะ
คุณสุธินคลังแสงนี่ถือว่าเป็นดาวสภาเลยล่ะ ก็เป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
อีกท่านหนึ่งก็คือนายแพทย์ชนละนานศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยที่แบบป้ายแดงสุดๆเลย
ที่เพิ่งมารับตำแหน่งหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า
คุณพิธาก็ยังครองใจในฐานะฝ่ายค้านได้อยู่เยอะที่สุด
ส่วนผลงานของรัฐบาลตลอดทั้งปีที่ประชาชนประทับใจนะฮะ แล้วก็พอใจมากที่สุด
อันดับแรก แฮปปี้ทุกคนแฮปปี้โครงการคนละครึ่ง

คนละครึ่งร้อยละห้าสิบจุดสี่เลยนะ
ขณะเดียวกัน เพิ่มกำลังซื้อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อันนี้สิบสองจุดหกแต่อีกอันนึงเขาบอกว่าแฮปปี้แล้วเหรอ
เอา happy แล้วสิ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ คือ เยอะอยู่
ก็ถามอย่างนี้ไงนะครับว่าก็คือเกี่ยวกับการประกันรายได้เกษตรกร
มาที่หลังแซงทางโค้งเลยอันนี้เพิ่งจะมาไม่ไม่เท่าไหร่เนี่ย
เราดูอันต่อไปไหมฮะเราไปดูพักการเมือง
ในฐานะฝ่ายรัฐบาลที่น่าประทับใจมากที่สุดอันดับหนึ่ง
พรรคพลังประชารัฐฮะ สามสิบจุดสาม อันดับสองประชาธิปัตย์ ยี่สิบสาม
แล้วก็อันดับสามภูมิใจไทย สิบเจ็ดจุดสี่ นะครับเราไปดูของพรรคฝ่ายค้าน
พรรคฝ่ายค้านเนี่ยอันดับหนึ่งยังเป็นเพื่อไทยอยู่นะฮะ สี่สิบเอ็ดจุดหก
อันดับสองยังเป็นก้าวไกลฮะสามสิบสองจุดห้าและแน่นอนอันดับสามถือว่าอยู่ในใจของคนคือ
เสรีรวมไทยวันนี้ก็ได้ สิบเอ็ดจุดสาม เขาก็เลยบอกว่าในส่วนของมาตรการการใช้จ่าย ครับ
ลดค่าคลองชีพของประชาชนเนี่ยจากการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ย
รัฐบาลเขามีทั้งหมดสี่โครงการโครงการคนละครึ่งเฟสสามโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้
รวมทั้งเพิ่มกำลังซื้อในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะฮะแล้วก็โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ
ผู้ที่ใช้สิทธิ์ทั้งหมดนะ สี่สิบเอ็ดจุดสี่สี่ ล้านคนเกินครึ่งของประเทศไทยนะครับ
ยอดใช้จ่ายทั้งหมดของเราเนี่ย สองแสนสามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านล้านบาทนะครับ
โครงการคนละครึ่งเฟสสามเนี่ยมีผู้ใช้สิทธิ์ถึงยี่สิบหกล้านคนเลยนะนะครับ
แล้วก็มีโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ยมีคนใช้ถึงเก้าหมื่นกว่าคน
แล้วก็มีโครงการที่แบบว่าอีกหลายหลายอย่างโดยส่วนใหญ่เนี่ยผู้ประกอบการร้านอาหารเครื่องดื่มในโครงการคนละครึ่งเนี่ยระยะสามเนี่ย
รวมถึงโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ยเขาจะใช้ผ่าน แปลกนะแทนที่จะใช้เดินเดินก็ผิด
เพราะว่าจากการที่เอาเงินของรัฐบาลทั้งหมดที่เขาแบบว่าช่วยลดค่าใช้จ่ายเนี่ย
เขาเพิ่มแอปพลิเคชันคนที่ใช้แอปพลิเคชันเพิ่มมาแปดหมื่นคนนะ
ซึ่งเพราะฉะนั้นในโครงการต่างเนี่ยเรายังใช้ได้จนถึงสิ้นปีนี้นะฮะ
ปีหน้าจะมีอีก วันที่ยี่สิบเอ็ดที่ยี่สิบเอ็ดของนี้ชงเข้าคอรมอมั้งไว้ไหม ต่อไปจะมีไหม
รอดูว่าเฟสสี่จะได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ
อีกเรื่องหนึ่งวันนี้คนพูดถึงเยอะมากจริงสำหรับคนชอบทานบุฟเฟ่ค่ะ
บุฟเฟ่ร้านบ่อยเอ๊ะคุณชอบกินอาหารทะเลหรือเปล่า
แต่ที่ไหนได้ล่ะขโมยปูกุ้งเขากลับบ้านไปซะเยอะเชียวนะคะ
เรื่องนี้ถูกพูดถึงอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
หลังจากเพจเฟซบุ๊กกิ่งแก้วซีฟู้ดเขามีการโพสต์ค่ะ
เป็นภาพของคุณยายสองคนไปรับประทานบุฟเฟ่
ซึ่งคุณยายสองคนเอ๊ะเขาไม่น่าทำแบบนี้เลยอะค่ะ
คุณยายมาทานร้านเราอีกครั้งหนึ่งแม่เราก็ดีใจที่คุณยายมาทานบ่อย
ไม่เคยคิดที่จะจับตามองค่ะเพราะคิดว่าคุณยายคงชอบอาหารทะเล
แต่แล้วความจริงปรากฏนะคะ คุณยายขโมยของเรากลับบ้านเป็นจำนวนมากเลยค่ะ คือ

โดยเตรียมกล่องนะคะเอากล่องมาจากบ้านเลยเอากลับเยอะ

จนคุณลูกค้าหลายโต๊ะเขาสงสารที่ร้านเขาก็เลยมาบอก
จริงเนี่ยคือคุณยายมาเนี่ยที่ร้านเขาไม่รู้หรอก
แต่ลูกค้าโต๊ะอื่นที่ไปนั่งทานแล้วเขาเห็นว่าเอากลับแบบนี้เขาสงสาร
เขาก็เลยไปกระซิบบอกเจ้าของร้านปรากฏว่าเจ้าของร้านก็เลยไปแอบดูกล้องวงจรปิด
ถึงขนาดกับโต๊ะกระใจนะคะไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี
เขาก็ไม่อยากเรียกตำรวจก็เลยตัดสินใจเดินไปบอกเลย
บอกว่าคุณยายหยุดเถอะแต่คุณยายออกอาการโมโหใส่ค่ะ
แล้วก็บอกว่าท้องเสียจะเอากลับไปกินที่บ้าน
แต่คุณยายนั่งนานนะคะแล้วก็ไม่เห็นมีอาการท้องเสียในช่วงเวลาก่อนหน้านั้น
ก็รู้สึกเสียใจมากอย่าไปทำแบบนี้กับร้านไหนอีกนะคะ
สุดท้ายเองต้องบอกว่าทางร้านเนี่ยเขาก็ไม่ดำเนินคดีนะ
แล้วคุณยายก็รีบเดินออกหนีออกจากร้านไปเลย

ไม่รู้เอาไปหรือเปล่า ไม่น่าจะ หยิบนะคะ พี่ อ๋อเขาเอาออก หมดเม เขาเอาออก หมด
ยังจะก้าวไปไม่น่าแล้วล่ะหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไป
ชาวเน็ตหลายคนต่างเห็นใจที่ร้านค่ะ
พร้อมกับบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยควรดำเนินคดี
กุ้งใหญ่มากนะ นี่ไง

แต่ว่าเขาเอาเตาถ่านมาตั้งให้ปิ้งกันอย่างนี้เลยเหรอ เออเฮ้ยดีเนอะผมไม่เคยไปกินอย่างนี้เลยอะ ใช่ นี่ก็เป็นอย่างนี้เลยเธอ เนี่ยออกมาแล้วเห็นเลยกุ้งเกิ้งมากุ้งใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก

ไปกินเลยอะต้องไปอุดหนุนเลยนะเพราะให้เต็มที่มากเออกุ้งใหญ่จริงจริง
เยอะด้วยค่ะต่อคิวเยอะ เหรอ เป็นร้าน
อยากจะดูว่ากิ่งแก้วซีฟู้ดกี่บาทอะหัวหนึ่งอะ เหมือนน่าจะ
บุฟเฟ่ แต่มดดำเขามีคนส่งมาให้รีวิวอาหารนะพวกซีฟู้ด
ดีมาก ไม่ต้องแวะทั้งฉันอ่านข่าว ไม่ส่งให้ผมกินบ้างก็ได้นะผม
สี่ร้อยห้าสิบเก้าพี่ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบเก้าบาทหัวหนึ่ง per head ให้ปูกับกุ้งขนาดนั้น
ตัวเบลอ ใช่เพราะว่ามันเป็นบุฟเฟ่แบบซีฟู้ดไงคะไม่จำกัดเวลา
บางร้านเขาจะมีจำกัดเวลาสองชั่วโมงชั่วโมงครึ่งแต่นี่คือเต็มที่
หลักฐานที่เขาเจอเนี่ยก็เป็นรวม
มาตั้งห้าโลเลย มีกล่องมาจากบ้านเลยพี่เป็นกล่องนะ อืม
โลเลย แล้วแบบเขาบอกเอ๊ะคุณยายทำไมชอบมากินที่ร้านบ่อย

อะลดไปอะ สี่ร้อยห้า เพราะหัวในสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
รวมทุกอย่างแล้วสี่ร้อยห้าสิบเก้าอ๋อเหรอนั่นแหละ
จะได้ไม่เป็นเยี่ยงอย่างกลัวว่าจะมีคนไปทำแบบนี้กับร้านอื่นอะไรอย่างนี้
แต่เจ้าของร้านเขาก็ตอบมาว่าแบบเขาไม่อยากดำเนินคดี
สงสารคุณยายอะไรอย่างเงี้ยไม่ไหว
กันสักครู่ช่วงหน้าแผ่นดินไหวฮะ

ดีนี่ออร์แกนิกเบบี้โลชั่นและเบบี้ออยล์หอมนุ่มชุ่มชื้นซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะ
อะมา อะ คุณพระดำคุณต้องหยุดกดโทรศัพท์นะฮะ รายการเข้าแล้วนะฮะพี่ หนุ่ม
จากจริตสามสี่เบรกที่ผ่านมาเธอไม่ได้แล้วมันไม่ได้ข่าวแรกไม่ได้ของฉัน
ฉันกำลังดูอยู่ว่าจะอ่านข่าวอะไร
กำลังดูต่อว่าพิมรี่พายเขานัดกับหมอของขวัญเขาคุยอะไรบ้างคุณเนี่ยคุณ เนี่ยมันเป็นคุณเนี่ยมันเป็นคนที่เจ้าเล่ห์
หนุ่มไม่อกี้หนุ่มยังนินทาคนอยู่อี ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าทีน่าเป็นสรพงษ์คุณน่ะมันต้องเป็นสมบัติ
กูยอมเป็นสมบัติกูยอมเป็นสมบัติแต่กูไม่ยอมเป็นกัญชัย ไม่ชื่อเก่าคุณแม่ก็ยังสวยอยู่นะชื่อเก่าอะ
สุศิษดาพรเนี่ย สุศิษดา เออก็มีเขา สมมติถ้าเกิดพี่หนุ่มบอกไล่ให้ไปกลับไปใช้ชื่อเก่าชื่อเก่าก็ยังสวยอยู่นะ
ชื่อเพราะนะสุศิษดาพร เปลี่ยนมายี่สิบปีแล้วอยู่เถอะ
มีคนมาถามรถเมย์ด้วยว่าพี่ไปเปลี่ยนชื่อกับหมอคนไหนมา

เดี๋ยวนะเป็นเอเจนซี่ เอเจนซี่
แล้วเขาก็ไปมาออกรายการรู้รู้จริงหรือเปล่าเธอ รู้จริงหรือเปล่า

ผมจำไม่ได้ เจ้าของรายการรู้จริงหรือเปล่า

รายการรู้จริงป่ะ รู้จริงเปล่า

เอาแล้วยังไง ก็เจ้าของรายการ
เขาเป็นคนแบบเป็นเจ้าของรายการ

เขาบอกเปลี่ยนสิแล้วดีอะไรอย่างนี้ก็เลยไปเปลี่ยน

ก็เปลี่ยนมาก็ตั้งแต่นั้นก็เปลี่ยนชื่อนี้มาตลอดไง

ไม่ได้ตกเขาก็เป็นแต่เวลาเปลี่ยนมันยาก
เวลาเปลี่ยนต้องตื่นหกโมงเช้า

นึกออกปะล่ะก็คือต้องไปเปลี่ยนสมุดบัญชี
ต้องเปลี่ยนบัตรประชาชนให้เสร็จก่อน สิบเอ็ดโมง
โมงปุ๊บต้องเลี้ยงพระเก้าอะไรอย่างนี้เยอะ
มีเลี้ยงพระด้วย จริงต้องไปถวายสังขทาน

ชื่อมันต้องต้องลงแล้วตกเลขป่ะ

ปู่ปู่จะตายอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นปู่ก็เจอเป็นมะเร็งไง
ก็เลยเปลี่ยนแล้วบอกเนี่ยเดี๋ยวคุณเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยก็จะดีปรากฏกูเปลี่ยนมาวันแรกปุ๊บโอ้หนังสือพิมพ์ด่ากูทุกฉบับเลยรายการแฉแต่เช้าไงเด้อ ครบรถปู่ตุยไงเด้อ ไม่ใช่ ก่อนปู่ก็ปู่ตุยก่อนไง แล้วปู่แล้วปู่เป็นไงปู่เป็นไงพอเปลี่ยนปุ๊บปู่ ตุยเลยเหรอ ก็เพราะคุณไม่รีบ
เปลี่ยนไงคุณตั้งใจอยู่แล้ว คุณจะเอาสมบัติไง ไม่ใช่เขา โอ้หนุ่มกูไม่ได้เยอะลูกเขาหกเจ็ดคน
คุณเอาสมบัติไงคุณก็เลยพอรู้ว่าหมอดูบอกเฮ้ยคุณต้องรีบเปลี่ยนชื่อนะงั้นเดี๋ยวปู่จะตายนะ
คุณเลยดึงไง คุณก็ เลยดึงเวลา อย่าเอานิสัยตัว เองมา หนุ่ม
คุณก็ เลยดึง คุณจะเอาสมบัติผมรู้อย่าเอานิสัยตัว เองมา

พอปู่เสียปุ๊บแล้วถึงไปเปลี่ยนชื่อ
ใช่ไหม
เอางี้เอางี้เปลี่ยนชื่อแล้วเป็นไง
เป็นอย่างที่เขาพูดไหมว่ามันจะดีขึ้นมันจะเป็นยังไง อ๋อ เปลี่ยนปุ๊บสามวันแกรมมี่เรียกไปทำไง แล้วก็รุ่งเลย ก็เป็นก็เข้าไป
แต่ว่ามีคนบอกมดดำสมัยเนี้ยดีกว่าสมัยก่อนเยอะมากนะเมื่อก่อนตอนที่เป็น
แล้วคุณก็ไปถึงเสร็จปุ๊บคุณต้องโวยวายฉันจะกินอันนี้ฉันจะเอาอันนี้

ไม่ใช่วอยมีเดีย

แต่มีเดียหนูเคยเจอตอนนั้นหนูฝึกงานอยู่
แองจี้ไม่ต้องเสริมแล้วมึงอ่าน โอ้มาถึง

ไม่ถึงเลย พูดแล้วผมจะพูดให้ฟัง

อ่านเองสิ เอารองเท้ามันไม่ถูกใจ

เอาคนละไม่เอากูจะเล่าบ้าง
หนุ่ม หนุ่ม เดี๋ยว

โทษ ครับ ผมจะไม่ ปากเร็วแล้วครับ ผม จะไม่ปากเลวอย่างนี้แล้วครับ
ตาต่อตาฟันต่อฟัน โอเคอ่านข่าว โอเคครับขอโทษครับ โกรธโกรธ แต่ก็มีความน่ารักคือแค่ชอบงาน ชอบงานจริง สมัยก่อน เรื่องมันนานมาแล้ว นานมาก
เพราะพ่อค้าเมาหลับปลุกยังไงก็ไม่ตื่น
ที่ได้โพสต์ภาพแชทที่คุยกับลูกค้า

ด้วยเหตุผลที่บอกว่าร้านอาหารที่คุณลูกค้าสั่งมาเนี่ย
เจ้าของร้านเขาเมาแอแล้วหลับคาร้าน

แถมยังถ่ายรูปหลักฐานส่งให้ดูด้วย

ลูกค้าอยากกินแต่พ่อค้าเนี่ยหลับ
งานนี้บอกเลยว่าไม่มีดราม่าเดือดเป็นฟืนเป็นไฟนะ
ส่วนที่คนที่เข้ามาคอมเมนต์ต่างก็เฮฮา
แล้วก็งงว่าถ้าจะเมาหลับสภาพแบบนี้
เจ้าของร้านกดรับออเดอร์ในแอปได้ยังไง
หรือว่าตั้งรับออเดอร์อัตโนมัติไว้

พร้อมแนบคลิปวิดีโอหลักฐานยืนยันอีกเสียงว่า

เพราะตนเองก็เจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆเหมือนกัน

เห็นไหมพี่หนุ่มมีเลขลงจริงด้วยเขา

เขาบอกว่าก็บอกแล้วว่ามันตกที่เลข

เขาให้เลือกสามอย่างแล้วฉันเลือกไม่ได้แล้วไง เลือกอะไร
ตอนนั้นอายุมันยี่สิบกว่ายี่สิบต้นอะ

แล้วก็แบบว่าอะไรวะสุขภาพดีสุด
นี่ไง แต่ตอนเด็กเราเลือกดังสุดไง

พอไปรวมกับนามสกุลตันเจริญแล้วเนี่ย
เป็นค่ากำลังกำลังสี่สิบเอ็ดจะเป็นคนที่ดีเลิศ
บ่งบอกถึงความสำเร็จในชีวิตเป็นคนดี
สติปัญญาเฉียบแหลมเฉียบคมเหมือนว่านี้

แบบว่านี่เราเช็คข้อมูลให้ด้วยเลย

อะไรครับว่าไงครับพี่มดดำครับ

ผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดน่านนะคะ
เกิดแผ่นดินไหวจนสามารถรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้เลย
เมื่อเวลาสี่นาฬิกาหกนาที

กรมอุตุนิยมวิทยาก็รายงานบอกว่า
เกิดแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดแปด
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวค่ะ

ไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของบ้านน้ำช้าง
ตำบลขุนน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านค่ะ

ประชาชนสามารถรับรู้ถึงแรงสั่นไหวได้อย่างชัดเจนค่ะ
บ้านอาคารเนี่ยโยกเลยสั่นคลอนเลย
แล้วก็สั่นสะเทือนทั้งหลังด้วยนะคะ
มีการออกสำรวจความเสียหายค่ะโดยเฉพาะโบราณสถาน
แล้วก็วัดเก่าแก่สำคัญในเมืองน่าน
อย่างวัดภูมินนะคะซึ่งมีอายุกว่า สี่ร้อยยี่สิบห้า ปี
เบื้องต้นพบรอยนะคะกระเบื้องหลังคา
แล้วก็พระอุโบสถทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือหลุดออกค่ะ
แล้วก็องค์พระประธานจตุรพักษ์สี่ด้าน
ซึ่งตั้งประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถ
พบรอยร้าวนะคะขยายเพิ่มเติม
จากความเสียหายของแผ่นดินไหวครั้งก่อนขนาด หกจุด
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็พบรอยร้าวใหม่อีกหลายจุดนะคะ
เป็นแนวยาวจนมองเห็นปูนภายในอย่างชัดเจนเลยนะคะ
เขาก็ใกล้ด้วย ยี่สิบ กิโลเมตร
แล้วความลึกรอบนี้เนี่ยลึกจากผิวดินประมาณแค่สิบกิโลเองค่ะ
ต้องมีคลิปเหตุการณ์จริงจากบ้านของแบบพี่น้องประชาชนที่เขาอยู่ที่จังหวัดน่านเอง
มีกล้องวงจรปิดเนี่ยก็สั่นสะเทือนเลยช่วงจังหวะนั้น
อันนี้เนี่ยรถสั่นอย่างนี้ค่ะเนี่ย
มี ใจอะคิดดีทำดี แผ่นดินไหว
พี่ หนุ่ม พูดดีบ้างนะเมื่อ กี้เพิ่งพูดอยู่นะหนุ่มนะ ไม่ทำไมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมแค่พูดว่ามีใครอยู่ในรถหรือเปล่าผมเป็นห่วงไม่ได้เหรอ ว่าเออมีอันตรายไหมมีใครอยู่ในรถหรือเปล่า คุณมดดำ คุณคิดอกุศลผมจะบอกให้ ผมแค่เห็นรถมันสั่นโยกผมก็แค่ถามมีคนในรถหรือเปล่าผมเป็นห่วง ผมผิดเหรอ อืม ค่ะ เธอจิตใจดีแหม แล้ว อืม นี่น้ำเขาก็เลือกมาดีดีมันมีคลิปอื่นด้วยนะเขาเลือกคลิปรถโยกมา ให้ดู อืม ก็นั่นไงก็ นั่นไงไอ้น้ำ โยกโยกโยกงี้ด้วย นี่นี่นี่อันนี้บ้านบ้าน
เดี๋ยวดูสิดูรถดูรถอันนี้ดูรถกับน้องหมานี่
นี่เห็นไหมอันนี้เห็นไหมล่ะ นี่อันนี้สั่นอย่างนี้

มีสองคลิปมาโชว์หน่อย

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยอย่างที่บอกกันเรื่องพิมพิพายเรื่องคลินิก
ซึ่งคลินิกนางก็ถูกปิดแล้วนะฮะสามสิบวัน
เมื่อวานนี้ก็ได้จับหมอเถื่อนคนนั้นหมอขอใช้ขอโทษนะฮะหมอเก๊ หมอเก๊หรือหมอเถื่อนนี่แหละคนเดียวกันนั่นแหละ

คือต้องยอมรับหลังจากเจอหมอปลอมเนี่ยมาสมัครงาน

นะ หมอ

เฮ้ยคุณจะฉีดอะไรอะมันคือร่างกายของเรานะ
คุณดูด้วยว่ามันได้มาตรฐานหรือเปล่านะฮะ
ว่าไอ้ความราคาที่ถูกเกินไปเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ตอบโจทย์สำหรับความปลอดภัยนะ
วันนี้มีคนออกมาเตือนเยอะเหมือนกันนะ
หมอของขวัญเนี่ยซึ่งเขาก็มีสาขาอยู่เยอะเนี่ยออกมาทวิต
บอกว่าขายโบท็อกขายฟิลเลอร์ราคาดังกล่าวต้นทุนยังไม่ได้เลย
ย้ำพิมพ์ริพายเนี่ยจะขายทุกอย่างไม่ได้
ปรากฏว่าพิมพ์ริพายทำไมกูจะขายไม่ได้
ขายได้นางขายได้ก็จริง
นางก็ขายได้ทุกอย่างนั่นแหละนะครับ
ต่อมาหมอของขวัญก็ได้ทวิตบอกว่าพิมพ์ริพายติดต่อเธอมาแล้วจริง
แต่ถ้าว่าหลังจากที่พิมพ์ริพายก็ไลฟ์นะ
กล่าวถึงหมอขวัญขายได้แต่ว่าไม่รู้ทุกอย่างไง
มาบอกให้รู้หน่อยนัดคิวมาเลยนะจ๊ะของขวัญ
ขายได้มึงเป็นใครคะ หมอของขวัญ อุ้ย
จะมาบอกว่ากูขายไม่ได้เป็นตำรวจเหรอ
เขาก็ถามของขวัญต่อของขวัญหล่อนเป็นตำรวจเหรอ
ไม่แต่เขาไปนั่งกินข้าวกันแล้วใช่ไหม เออ ใช่เขาไปเจอกัน แล้ว มาแล้ว ล่าสุดนี่ฮะนี่นี่นะฟังก่อนฟังก่อนฟัง นิดนึงฟังก่อนมาอะ ได้ในในใน ในข้อความที่ท่านพูดอะนะพิมพ์อ่านใน wording เฉยไม่ได้เข้าไปชมไลฟ์ท่านหรอกหมอของขวัญอะ พิมพ์ก็จะบอกว่าพิมพ์นักธุรกิจอะพิมพ์ก็ซื้อมาขายไปอะ พิมพ์คำนวณแล้วพิมพ์ขาดทุนได้ได้การตลาดพิมพ์กำไรพิมพ์ได้เล็กน้อยพิมพ์กำ

มันเป็นแผนการตลาดของพิมพ์มาพิมก็ทำธุรกิจอะ

คะอีหมอของขวัญจะมาบอกว่ากูขายไม่ได้เป็นตำรวจเหรอ
ใช่ไหมแต่ทีนี้

ของขวัญน่ารักโทรไปคุย
บอก หมอ

ไม่ต้องไปบอกใครนี่มาบอกกัน
จริงแล้วจากที่ฟัง นาง คือความ หมาย นาง ขอโทษนะถ้าอะไรผิดพลาดไป

แล้วน้ำเสียง นางจะเหมือน กับเป็นคนวีน ใช่ มี แบบ
เวลาพูดออกมาเหมือนกับไปด่าหมอของขวัญว่ามึงเป็นใครคะ

คุณจะ เข้าใจเลย ว่า สิ่งที่เขา กำลังพูดเขาหมายความว่า หมอของขวัญเป็นตำรวจเหรอทได้ เลย เดี๋ยว นัดเจอ กัน วางไป
อันนี้พูดดีนะให้ฟังนะความหมาย คือเป็น ของตำรวจเหรอทำไมถึงบอก เขาขาย ไม่ได้แล้วพิมพ์รีบตรวจสอบทุกอย่างได้ ในในใน
ขายทุกอย่างไม่ได้ เขาขายได้ มึงเป็นตำรวจเหรอหมอของขวัญอย่างนี้ถูกไหม ใน ข้อความที่ท่านพูดอ่
แต่ในกรณีของคลินิกหรืออย่างนี้ยอมรับว่าคุณพูดถูก
ใช่อันนี้ก็ต้องเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยคือเขาแยกเป็นสองประเด็นไง เข้าใจไหม
แต่พอมันเอามารวมกันปุ๊บมันเลยดูเหมือนแบบเป็นเขาไปวีน เรื่องของเรื่องอะ
ซึ่งวันนี้หมอก็มาเจอน้องตอนบ่ายของขวัญเขาว่าอย่างนั้นนะ
ว่านัดทานข้าวกันคนละเรื่องเลยน้องรับฟังทุกอย่างเปิดใจคุย
แล้วก็ขอโทษขอโพยแทบจะเป็นจางเลยล่ะ แต่จริงพิมพ์ริพายตัวจริงนางเป็นคนที่ซอฟนะ
ซอฟต์สุดอะ บอกว่าเมื่อวานเครียดมากตั้งใจแซวเพิ่มความสนิทสนม
เพราะเคยคุยกันมาก่อนแต่ข่าวตัดแมลงเกินจริงพอหมอมาดูในไลฟ์สด
ที่ไม่ได้ตัดแค่บางส่วนคือก็คนมันเครียดน่ะ
แล้วก็ที่เรียกคำหยาบเพราะว่าเพื่อนรัก

แต่ถ้าเกิดสองคนเขาจับมือกันเขาขายของ
นั้นน่ะถ้าเขาจับมือด่าใครหรือร่วมมือกัน
ขวัญน่ะเหรอ ถ้าบอกของขวัญกับพิมรี่พายร่วมมือกัน เขาสองคนนี่คือแบบโอ้โหสุดมาก บอกของขวัญน่ะ มันนะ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
ใช่ไหม ไม่แต่วันนี้สรพงษ์เขาเปิดประเด็นใหม่นะเขาบอกว่ามีดาราผู้หญิงเนี่ย คนละใบ
เอากระเป๋า เอากระเป๋า Hermès ของปลอมไปขายเขาแล้วเขาซื้อด้วย
นี่ แล้วเขาโดนมาแล้ว ใคร
ผมบอกไปได้มันเป็นจรรยาบรรณ อืมพักสักครู่คุณผู้ชมเดี๋ยวถามถามเบื้องหลังแป๊บนึง เดี๋ยวกลับมา ค่ะ รำคาญ ลำไย
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
อยู่ดีมดดำก็ไอแห้งแล้วนางก็บอกว่าอุ้ยทำไมฉันไอแห้งฉันเป็นหรือเปล่าวะ แล้วนางก็บอกใส่แมสก่อน ผมก็เลยใส่ไง เออเราก็เลยเอาแมส เออ
ใช่ป่ะรถเมย์ พี่พูดปุ๊บหนูเห็นพี่ใส่หนูก็ใส่ด้วย กินปากใต้แมส ใช่แต่ใส่แมสแล้วผมก็สบายอยู่แล้วเพราะว่ากลิ่นปากผมหอมเพราะผมซอลอยู่แล้ว โถ ปีหน้าเจอกันหนุ่ม เอาเอาเอาตามสบาย แล้วเหรอ ยาสีฟันเข้าแม่ คิมเบอร์รี่ ก็นางจะไม่ทำได้ยังไงนางไปนางเป็นฟอกสีฟันมาแล้ว
ดู แม่ไม่ไหว อะไร ไม่ได้
เมื่อกระเป๋าแบรนด์เนมสุดหรูสี่ใบเนี่ยของนางหายไปจากคอนโด
คอนโดแถวทองหล่อ อย่างไร้ร่องรอยด้วยโดยผู้จัดการส่วนตัวเนี่ย อืม
เดินทางไปแจ้งความที่สอนอทองหล่อไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับล่าสุด
เบอรี่เปิดเผยว่ากระเป๋าทั้งสี่ใบเนี่ยเป็นกระเป๋าที่ซื้อมานานแล้ว
ซึ่งตอนเนี้ยมันหาซื้อยากพอสมควรแหละเลยนี่ไง

ซื้อผ้าพันคอซื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่นี่นางสะสมของนางมา
ก็บอกว่าใครก็แล้วแต่เจอกรุณาติดต่อเบอร์พี่สุ
ไปได้ยังไง อยู่ในคอนโดอยู่ในห้องด้วยแล้วคอนโดเรียกได้ว่าเป็นคอนโดที่ดาราอยู่แบบ เออเป็นคอนโดหรูมากนะ เราเคยไปบ้านเขานี่ที่เนี่ย หรูมาก ก็นั่นแหละห้องนั้นแหละ
หายไปได้ยังไงวะมันต้องเป็นคนในอะ เหมือน ก็ไม่แต่นางสงสัย
นางสงสัยว่าเป็นคนใน มันก็ต้องคนในแต่ไม่ใช่คนในคอนโดนะ
คือคนที่อยู่ในห้องอะ คนที่แบบรู้อยู่ข้างในว่ามีอะไรยังไงบ้าง
อย่างนี้ใช่ไหม หรือก็จะเป็นหรือเขาจ้างแม่บ้านหรืออะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้ ไม่รู้
ว่านางก็แบบว่าต้องก็ต้อง นี่คือเป็นล้านนะที่หายไป
คือตัวนางเองสรุปว่าตัวนางเองอยู่คอนโดนี้ก่อนหรือเปล่า
คือผมว่าเบ็ดเสร็จเฉลี่ยประมาณแบบน่าจะสองล้านอะ
สองล้านเพราะว่าแค่สองใบข้างล่างก็ สองล้านกว่า
คือถ้าแบบคอนส ตอง ตีถ้าแบบสี่แสนกว่าบาทนะ อ๋อล้านเจ็ด อืม
แล้วก็เบอร์กิ้นเนี่ยสักห้าแสนห้าแสนกว่าห้าแสนห้า
เบอร์กินสองใบด้วย อ่า อ่าสองใบ ก็ล้านหนึ่งอะ
ล้านกว่าล้าน ชาแนลอีกสองแสนเนอะ
ล้านเจ็ดล้านเจ็ดล้านเกือบสองวันสองล้านผมว่า
ล้านเจ็ดห้าหมื่นเขาบอกในในเน็ตครับลุง นะ
โอเคไปต่อไป ถ้าเป็นคนละชุดไอ้พวกนั้นอีก ไม่
เธอไอ้พวกใบไซส์สามสิบมันก็แพงอยู่แล้วใช่ไหม พวก
ไซส์สามสิบเขาเล่นเขาเล่นเขาเล่นยี่ยี่ห้ายี่แปดใช่ไหม
ใช่ ถ้าเป็นไซส์แบบแต่ถ้าเกิดมันจะ ของนางสามสิบ
ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อย แต่ถ้าเกิดเป็นแบบสีดำสีดำจะแพงกว่าสี
ดำหมดเลย ดำหมดเลย มีแดง แล้วก็ถ้าเป็นหนังอีกแบบหนึ่งก็จะแพงกว่า
ผมไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้หรอก โอ้โหแต่พูดมารู้หมดนะเมื่อกี้
ราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยอืมเห็นไหม
ไปฮั่นจีนี่ไงของนางหายหมดเลยดำแดงเลยเธอ สวยมากเลย
ไปนั้นไม่รู้สิอะไปดู คุณฮั่นคุณจียอนค่ะเขาไปแจ้งความ
มิจฉาชีพไปหลอกให้พนักงานเขาเนี่ยโอนเงินเป็นแสนนะคะแล้วก็อ้างตัวเอง
ว่าเป็นตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่บริษัทขนส่งชื่อดังด้วยนะคะ
คุณฮันคุณจียอนค่ะเขาไปแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มมิจฉาชีพ
โทรศัพท์เข้ามาแล้วไปหลอกลวงพนักงานในบริษัทเขาเนี่ย
โอนเงินกว่าหนึ่งแสนบาทโดยอ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่บริษัทขนส่งชื่อดัง
แล้วก็เป็นตำรวจสพเมืองเชียงใหม่ค่ะแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายแบบเนี้ย
ซึ่งคุณฮั่นเองเขาเปิดเผยบอกว่าเมื่อวันที่สิบสี่ธันวาคมที่ผ่านมา
มีมิจฉาชีพโทรศัพท์เข้ามาเบอร์บริษัทนะคะก่อนจะอ้างว่าอย่างที่บอก
เป็นเจ้าหน้าที่บริษัทขนส่งบอกว่าทางบริษัทได้ส่งพัสดุผิดกฎหมาย
พร้อมกับโอนสายให้กับผู้ร่วมขบวนการซึ่งอ้างตัวว่าเป็นตำรวจด้วยค่ะ
ตำรวจสพเมืองเชียงใหม่อีกสองคนกล่าวหาบอกว่าพนักงานคนดังกล่าวเนี่ย
เกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงินเพราะว่ามีการจับกลุ่มผู้ต้องหาพร้อมของกลาง
เป็นพาสปอร์ตปลอมกว่าสิบเล่มแล้วก็ให้พนักงานของตนเนี่ย
โอนเงินเข้าบัญชีที่กำหนดเพื่อที่จะให้ตำรวจเนี่ย
ตรวจสอบเส้นทางการเงินนะคะ เมื่อตัวพนักงานถูกกล่าวหาเนี่ย
เขาก็เกิดความตกใจค่ะแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีมิจฉาชีพ
ประมาณห้าบัญชี รวมแล้วกว่าหนึ่งแสนบาทนะคะ
บัญชีที่โอนเงินออกไปเนี่ยแม้จะเป็นบัญชีส่วนตัวพนักงาน
แต่ก็มีเงินของบริษัทรวมอยู่ในนั้นด้วยเป็นลักษณะสำรองจ่ายอะค่ะ
เรื่องต้นต้องการให้ตำรวจอายัดบัญชีของมิจฉาชีพ
แล้วก็ดำเนินคดีกับขบวนการดังกล่าวคาดว่ามีไม่น้อยกว่าสามคน
ขณะที่พันธุ์ตำรวจโทประยูนก็บอกอะค่ะบอกว่าหลังรับแจ้งความแล้วเนี่ย
ก็จะดำเนินการอายัดบัญชีของคนร้ายทั้งห้าบัญชี
เรื่องต้นพบว่าบัญชีที่คนร้ายใช้เนี่ยนะคะทราบชื่อเจ้าของบัญชีแล้วเนี่ยสองคน
หลังจากรวบรวมหลักฐานแล้วก็จะดำเนินการออกหมายเรียกเจ้าของบัญชีทั้งสองคนมาสอบสวน
ส่วนเรื่องของการตรวจสอบเส้นทางการเงินตามที่เขาอ้างกันมา
คาดว่านะคะ คนร้ายได้นำเงินที่ได้ออกไปแล้วเนี่ย ซึ่งตนจะประสานไปยังธนาคารที่เกี่ยวข้อง
หรือว่ามาติดต่อธุรกรรมต่างกับทางธนาคาร
ก็เลยอยากจะเตือนประชาชนตอนนี้นะคะว่าอย่าหลงเชื่อกลุ่มมิจฉาชีพ
ถ้ามีการโทรศัพท์อะไรมาแบบนี้ก็ต้องเช็คดีก่อน
บางทีมันมีการแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่นู้นเจ้าหน้าที่นี้อะไรอย่างนี้

โทรบ่อยมากวันก่อนก็โทรเข้ามาเจอผมพอดีเลย

ไม่ใช่ของผมนี่โทรมาบอกให้ผมมาไป
สมัครเป็นพนักงานของช้อปปี้กับลาซาด้า

ที่เขียนอย่างนี้ของช้อปปี้เนี่ยเป็นพนักงานช้อปปี้ส่งข้อความมาเยอะเลยอะ
ซึ่งจริงแล้วกลายเป็นว่าแบบหลอกลวงบอกว่าทำเงินที่บ้านคุณ ได้เงินนะอะไรอย่างนี้
ไม่แล้วก็เดี๋ยวนี้มันจะมีแบบเหมือนกับว่าผมไม่รู้มันเกี่ยวหรือเปล่านะ
สมมุติเราเข้าไปในแอปสมมติในในในไลน์เนี่ยเราเข้าไปดูใน สมมติข่าวนี้อันนี้นี้
เขาจะเขียนว่า ยอมรับคุกกี้หรือเปล่าอะไรสักอย่าง ยอมรับหรือไม่

อันนั้นเหมือนเขาเก็บ ข้อมูลเหมือนคล้ายๆว่าไม่ ไม่ ไม่ได้ เขาเก็บ ไม่นะ บางที ปรากฏ
บางทีผมก็ไม่รู้เหมือนกันบางอันมันเหมือนกับมีพวกสแปมติดเข้ามาด้วยนะ
แต่ดูถ้าเกิดเราไม่กดยอมรับเราก็อ่านต่อไม่ได้นะมันก็จะหายไป
บางอันอ่านได้แต่มันคาอยู่อย่างนั้นมันก็จะดันมองไม่เห็นเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย
มันก็มันก็เป็นก็เป็นพิธีอะเพราะว่าตอนนี้มันแบบในในแบบในไลน์ที่มันเพจต่างนานาหรือที่มันอยู่ในไลน์อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะมีแบบโฆษณาเข้าไง เขาจะมีโฆษณาของเขาอะไรอย่างเงี้ยในการนั่นอะมันก็จะเป็นประเด็น

เดี๋ยวกลับมาดูข่าวลูกชายพี่หนุ่ม

เขาบอกว่าเรื่องนี้คือฮามากจริงในโลกทวิตเตอร์ทวิตเตอร์แทบแตกอะค่ะ
เมื่อคุณพี่หนุ่มกัญชัยของเรานั้นเปิดตัวพี่ชายน้องมายูโอ้โหงานนี้แฟนๆฮือฮามาก
ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะนี่เลยน้องกราฟคณาวุฒิพอเปิดตัวปั๊บไงล่ะคุณพี่

ขอบคุณนะฝากดูแลกั๊บด้วยนะอะไรอย่างนี้
บางคนก็บอกว่าถ้างั้นเรียกว่าพ่อเลยได้ไหม

นี่เห็นไหมได้เลย
ไม่ต่างไม่ห่างกันไหมเนาะ

ฝากข้อความมา เขาเออคิดถึง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
แล้วก็อยากเจออยากจะร่วมงานด้วยอีกนะอะไรอย่างนี้
แล้วก็บอกคณาวุฒิกำเนิดพลอยนะครับอะไรอย่างเงี้ย นี่นะ

ก็คิดถึงพี่หนุ่มนะครับผมหวังว่าเราจะมีโอกาสได้
ร่วมงานกันเองนะครับ อยากเจอมากๆเลยครับผม
คณาวุฒิกำเนิดพลอยครับ นี่เป็นไง คณาวุฒิกำเนิด เห็นไหม ลูกสาว
นะก็ต้องแบบมีศักดิ์เป็นพี่ชายน้องมายูเลยใช่ไงนี่ไงเห็นไหม ได้จริง พี่ชายมายูไง
ได้จริงเอ้า ไปแล้วฮะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่
ก่อนครบทรงชาติห้าโมงสี่สิบห้าโอเคสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้
อะ